คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเหตุการณ์คือน้องอายุ สิบหก ปีครับ
น้องฟลุ๊กที่บอกว่าถูกเอาปืนจี้แล้วก็อุ้มหายไปเลย
ล่าสุดไปเจอตัวเนี่ยอยู่แถวๆลาดกระบังครับ

ตอนแรกที่ไปเจอน้องเนี่ยนะฮะสภาพคือเขาบอกน้ำลายฟูมปากนะฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่มีกลุ่มชายชะกันประมาณหกคนเขาเดินกันมา

หนึ่งในหกจะใส่เสื้อสีฟ้าฟ้าอมเขียว
กางเกงขาสั้นเสื้อยืดนะฮะซ้ายสุดที่เดินตีคู่มากับคนชุดดำ
หลังจากนั้นมาจุดนี้เขามาบอกว่า
โซรสหรือว่าน้องฟลุ๊กไหนเห็นประกาศโพสต์ขายมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ขอให้สตาร์ทให้ดูหน่อยสิเหมือนมา test เครื่อง
น้องก็สตาร์ทรถจังหวะนั้นเขาชักปืนออกจากเอว
แล้วประกบจี้หลังน้อง
เนี่ยค่ะภาพนี้จะชัดเลยเนี่ยฮะ
จับไหล่แล้วสักพักล็อกแขนแล้วให้น้องเดินออกไป

จังหวะที่น้องกำลังจะเดินออกไปดูด้านซ้ายของจอให้ดีนะฮะ
เสื้อฟ้าอมเขียวเนี่ยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรมาโดนเขา
แล้วเขาสะดุ้งอะ ปืนฮะ อืม
เขาถูกปืนยิงเข้ามา

ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมง สิบหก กันยายน
ในพื้นที่ปักเกร็ดนนทบุรีซอยอำพรไพศาล
แล้วคนที่ล้มเพราะว่าถูกเพื่อนที่มาด้วยกันยิงเนี่ย
ชื่อว่าสุรชัยอายุ ยี่สิบหก ปีครับ
ตอนแรกมาด้วยกันแต่เหมือนว่าพอเขาได้ตัวน้องฟลุ๊กแล้ว
เอาปืนจี้เอวแล้วพาน้องฟลุ๊กออกไปแล้วเนี่ย
สุรชัยคนที่โดนยิงเหมือนพูดโวยวายแล้วเปิดเสื้อ
เหมือนจะโชว์ปืนที่เอวไม่รู้ว่าจุดประสงค์คืออะไร

บอกให้คนอื่นมาช่วยฟุกหรือไม่อย่างไร
ทำให้คนในกลุ่มไม่พอใจก็เลยยิงเลยฮะ
ตอนนี้สุรชัยก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วต่อมามีคนไปเจอตัวของน้องฟลุ๊กเนี่ยอยู่ถนนมอเตอร์เวย์ครับ
คุณมิ้วคุณผู้ชมเกิดเหตุที่ปักเกร็ดนนทบุรี
แต่ตัวของฟลุ๊กไปโผล่อีกทีที่ลาดกระบังครับ
น้ำลายฟูมปากเหมือนโดนกรอกยาเบื่อ
โดนซ้อมสะบักสะบอมเลยนอนนิ่งแบบนี้เลย
ปมการก่อเหตุเบื้องต้นตำรวจ
พุ่งเป้าไปที่ผิดข้อตกลงธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
มีข้อมูลบอกว่าน้องฟลุ๊กคนนี้นะฮะ
นอกจากจะซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองแล้ว
เพราะว่าเขาโพสต์ขายมอเตอร์ไซค์ก่อนหน้า นั้น ใช่ค่ะ
ยังทำธุรกิจผิดกฎหมายคือรับเปิดบัญชีม้ากับเว็บพนันออนไลน์เจ้าหนึ่ง
บัญชีม้าเปิดไว้เพื่อเหมือนต้องการจะฟอกเงิน
เขาก็จะโอนเงินมาแล้วก็โอนไปต่อบัญชีปลายทางก็ว่ากันไป
ไปรับเปิดบัญชีม้ากับเว็บพนันเจ้าหนึ่ง
แล้วมีลูกค้าเขา เล่นพนันแล้วคงอาจจะมีได้มีเสียครับ
เงินมันไหลเข้าบัญชีม้าที่น้องฟลุ๊กรับเปิดเนี่ยประมาณ สามแสน บาท
มีเงินเข้ามาน้องฟลุ๊กรู้เพราะว่าตั้งแอปเอาไว้
เช็คยอดเงินตัวเลขเด้งโอ้โหสามแสนกว่า เก็บ

ถอนเงินมาเก็บเอาไว้เองแล้วน้องอายุสิบหกอะ

พอไปเอาเงินถอนมาเก็บเอาไว้เอง

ผู้ก่อเหตุครับตำรวจทราบตัวแล้วออก

นายกิตติพรบัวน้อยอายุ สามสิบเก้า ปี

ข้อหาหลักๆพยายามฆ่า

และยังโดนข้อหากักขังหน่วงเหนียวด้วย
นี่นะฮะอยู่ระหว่างตามตัวมาดำเนินคดี

ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด

ไปแจ้งกับตำรวจกองปราบครับ
เขาบอกว่าอะไรเขากลัวว่าคดีจะช้า

นอกจากนี้ก็นำหลักฐานเป็นภาพเหตุการณ์
ตอนที่อาสากู้ภัยและตำรวจทางหลวง

อยู่ริมถนนตอนกลางคืนนะฮะ
คุณตาเอาภาพนี้ที่เห็นหน้าจอด้านขวาเนี่ย

ตาบุญเลิศบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุ
ไม่มีการสอบสวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลย

กังวลว่าหลานจะถูกทำร้ายอีก

สาเหตุคุณตาก็มองไป
ในทิศทางเดียวกันกับตำรวจที่ปากเกร็ด

อาจจะเป็นเรื่องบัญชีม้าเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าหลัง

แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับหลานเลย

พฤติกรรมของคนก่อเหตุอุกอาจมากครับ

ส่วนตัวมีข้อมูลว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่าย

แล้วก็มีข้อมูลนี้ในมือแล้วนะครับ

จะพาผู้เสียหายไปพบกับเลขาธิ

เพราะไม่รู้ว่าจะมีมาเฟียคนในพื้นที่

ด้วยหรือไม่นะฮะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรา
ก็ลงพื้นที่อะค่ะแล้วก็ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในอาคารห้องเช่าแถวแถวติวานนท์ใกล้ๆกับห้องเช่าของน้องฟลุ๊กภาพนี้นะคะคือห้องของน้องฟลุ๊กก็อยู่กับคุณตา ช่วงประมาณตีหนึ่ง
ขโมยน้ำมันรถจักรยานยนต์ คนดูแลอาคารยืนยันว่า

เป็นน้องฟลุ๊กจริง แล้วก็เป็นรถจักรยานยนต์ของหลานคนดูแลอาคาร ครับ
บังเอิญหลานออกไปทำงานน้ำมันหมดแล้วก็เปิดกล้องดูก็เลยเห็นว่าอ้าว
เนี่ยคือสาเหตุของน้ำมันหมดเพราะว่าโดนขโมยน้ำมัน
ก็พยายามที่จะบอกว่าคือฟลุ๊กเนี่ยจริงแล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่ชอบขโมยของนะ
แต่พอมาเจอแบบนี้เขาก็ตกใจเหมือนกันคือคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
จริงแล้วฟลุ๊กเนี่ยตั้งแต่เด็กพ่อแม่เขาเป็นวัยรุ่นอายุน้อยไง
แล้วก็คลอดฟลุ๊กทิ้งเอาไว้ตายายก็เลี้ยงมาแล้วฟลุ๊กก็ชอบแบบตามเพื่อน
มีนิสัยตามเพื่อนเพื่อนทำอะไรก็ทำตามคนดูแลห้องเช่าที่ให้คลิปภาพนี้มา
ก็บอกว่าก่อนฟลุ๊กถูกอุ้มสังเกตเห็นผู้ชายสูงอายุ
เก๋งสีบรอนมาจอดรับฟลุ๊กใต้อาคารแล้วพากันออกไป
เมื่อเมื่อก่อนที่เขาจะโดนอุ้มสองสามวันยังสงสัยมีรถมีรถเอ่อรถเก่งรถเก่งยี่ห้ออะไรก็จำไม่ได้

มารับตรงนี้เอ้า ทำไมฟุกไปกับใครวันนี้หน้าตาผู้มีอายุหน่อย อ่าค่ะ
ทำไมเป็นสมัยก่อนจะเป็นเด็กเพื่อนมาแป้นกัน
ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนที่จะโดนยำแค่วันสองวันเนี่ย นั่นน่ะเมื่อนานแล้วยังคะ อืม
หน้าตาเป็นผู้ใหญ่มา ผู้ชาย มาคนเดียวมารับไปเนี่ย ผู้หญิงผู้ชาย คนเดียว
เนี่ยเขาก็เดินผ่านนี่นะเดินผ่านนี่ก็มาขึ้นรถก็นั่งอยู่นี่ไง
ทำไมมีคนมีอายุมารับทุกทีจะมีมอเตอร์ไซค์เพื่อนกันวัยรุ่น
แต่ว่าวัยรุ่นนี้จะไม่ซ้ำหน้ามา คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วนอกจากภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้ดูเมื่อกี้นี้นะคะ
ว่าน้องฟลุ๊กไปขโมยน้ำมันจากรถจักรยานยนต์มีอาคารแถวนั้นก็บอกว่า
มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่แล้วก็โดนขโมยน้ำมันไปเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่น้องฟลุ๊กด้วยหรือเปล่านะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของรถที่ถูกขโมยน้ำมัน
ซึ่งก็เขาก็บอกว่าแหมก็มันมีตึกใกล้ก็โดนขโมยไปเหมือนกันนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจเพราะว่าอีกตึกนึงเป็นน้องฟลุ๊กไง อีกตึกนึงใกล้ๆกันเขาก็สงสัยน้อง ครับ
แต่ก็ไม่อยากจะไปปรักปรำเพราะว่ามันไม่ได้เห็นภาพชัดอะเนาะ
เมื่อวานนี้พอมีข่าวออกมาว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นน้องฟลุ๊กใช่ไหมคะ
วันนี้ตาของน้องฟลุ๊กบอกว่าขอแก้ข่าวนิดนึง ตาบอกไม่ใช่ฟลุ๊กนะ

อ่า ตาบอกไม่ใช่ฟลุ๊กเพราะว่ารูปร่างทรงผมไม่เหมือนกัน
ตาถามฟลุ๊กแล้ว ว่าใครอะในภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทุกคนยืนยันว่าเป็นฟลุ๊กไปขโมยน้ำมันจากรถจักรยานยนต์อะ
ตาบอกว่าถามฟลุ๊กฟลุ๊กบอกว่าเป็นเพื่อนฟลุ๊ก แล้วเพื่อนฟลุ๊กคนนี้ที่ไปขโมยน้ำมันจากรถจักรยานยนต์โน่นอยู่สถานพินิจไปแล้ว

ใช่ค่ะตาบุญเลิศก็จะเปิดภาพฟลุกหลานชายเทียบให้ดูเลยไงว่าเนี่ยลองดูสิ ภาพหลานกับภาพในกล้องวงจรปิดขวามือเนี่ยมันคนละคนกัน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
ใช่ ดูจากภาพแล้วไม่ใช่เออแล้วทรงผมมันก็ไม่ใช่ แต่ว่าตัวตัวน้องฟุ๊กก็เหมือนจะรับกับคนที่เป็นเจ้าของมอไซค์นะคะว่ากระทำ อันนี้มันจะรับแทนเพื่อนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ จะรับแทนเพื่อนหรือเปล่าออกหน้าแทนหรือเปล่า
เตือนแล้วผมก็จี้ด้วยว่ามึงอย่าไปทำอย่างนี้อีกนะ
อย่าไปทำแม้แต่เรื่องอื่นผมเตือนมาตลอด
เปิดบัญชีม้าอันนี้ผมผมก็ไม่มั่นใจนะ
แต่ว่าเขาไปเปิดไอ้เคแบงค์ของเขานะ

เปิดจริงเคแบงค์เพราะว่าเขาไว้เติมไวเล็ตอะไรของเขานะ
ก็คือเขาเติมอยู่เรื่อยเขาก็เปิดเขาบอกว่าไปเปิดเคแบงค์
ไปเติมไวเลสอะไรของเขานี่แหละ
อันนี้ในบัญชีผมไม่เคยเช็คแล้วเขาก็ไม่เคยบอกผมนะ
เขาขาดเหลือเงินเนี่ยไม่มีเงินจะซื้ออะไรกินกินข้าวกินปลาเนี่ย
เขาก็บอกว่าโอนมาให้หน่อย

คุณตาของน้องฟลุ๊กบอกว่าเหมือนกับเหตุการณ์นั้นฟลุ๊กรับแทนเพื่อนหรือเปล่า
ที่ไปบอกกับเจ้าของดูแลตึกอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณตาบอกว่าไอ้ภาพตรงนี้ที่มีคนโดนยิงใช่ไหมคะ
แล้วก็ร่วงลงไปเนี่ยคุณตาบอกว่าเอาดูภาพมันก็รู้ว่ามากับทางกลุ่มผู้ก่อเหตุ ครับ

คุณตาบอกว่ามีเพื่อนฟลุ๊กโดนด้วยเหมือนกันรอดมาได้
แต่ครอบครัวของเขาไม่กล้าออกมาเปิดเผย
เพราะว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัย
ทีนี้ค่ะอาการของฟลุ๊กตอนนี้คุณตาบอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
คุณหมอบอกรู้สึกตัวแล้วเริ่มกินข้าวได้แล้ว
แต่ยังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องขยายผลกันต่อเรื่องนี้นะคะ